คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
หัวและใจไปพร้อมๆกันกำลังเดินหน้าเข้าสู่ปลายปี
ค่ะเป็นปีหนึ่งซึ่งพวกเราเจอเรื่องยากๆมาเยอะเนาะ
แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องบอกว่าเป็นกำลังใจ
ให้แก่กันและกันเสมอในการผ่านเรื่องยากๆผ่านเรื่อง
ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ใช้พลังบวกในการสู้กับทุกเรื่อง
รอบๆตัวกันแล้วกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามทีที่อยากจะคุย
คำว่าน่าสนใจในความหมายของพี่อ้อยคือมันเป็นคำถาม
ณยุคสมัยนี้จริงๆอะค่ะทำไมถ่ายภาพฉันไม่สวยอะ เวลา
จะโพสต์ก็โพสต์ไม่เห็นได้เลยอะ ทำไมถ่ายไม่ได้อะแค่
นี่มันถ่ายยากตรงไหน อันนี้คือคนเป็นแฟนกันนะคะลองไป
ฟังรายละเอียดดูค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของ
คนสองคนนะคะอันนี้ตั้งคำถามว่าสวัสดีครับพี่อ้อย
ครับผมชื่อกันนะครับคบกับแฟนมาเกือบห้าปีละตลอดการ
คบกันปีแรกๆผมกับแฟนต้องปรับตัวกันหลายอย่างเพราะ
เราต่างกันค่อนข้างเยอะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการกินการ
เที่ยวเราก็ชอบต่างกัน ขอเกริ่นก่อนนะครับ แฟนผมเนี่ยชอบ
เที่ยวแนวกินหรูอยู่สบายไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปสวยๆที่ริม
ทะเลไปสายโซเชียลเน้นโพสต์เน้นเช็คอินแต่ผมเนี่ยสายลุยเข้า
ป่าแคมปิ้งชอบความสงบไม่วุ่นวายหรือไม่ก็กิจกรรม
นะแม้ข้อจำกัดจะเยอะหน่อยส่วนผมยอมรับครับว่าช่วงแรก
นั้นผมก็ไม่อยากฝืนใจตัวเองเลยก็เลยไม่ค่อยไปอยู่
กิจกรรมของเธอเท่าไหร่ก็เลยเกิดปัญหาเกือบทำให้เราเลิก
กันมาสองรอบ ผมลองปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าลองเปิด
ใจสิทำความเข้าใจผู้หญิงหน่อยช่วงนั้นผมก็เลยตัด
สินใจปรับตัวเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราไปต่อ ความ
สัมพันธ์มันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะครับในการปรับตัว
ช่วงแรกแต่พอมาวันนี้สิ่งที่ผมพยายามมันคงยังไม่มากพอ
สำหรับแฟน อย่างที่บอกนิสัยผมเนี่ยเน้นเที่ยวแบบเสพธรรมชาติ
เวลาจะไปแบบถนัดเก็บภาพสวยงามของธรรมชาติเนี่ยคือผม
ถนัดเก็บด้วยตาเปล่าเออเข้าใจน้องบางคนไม่ชอบถ่ายรูปเลยนะ
คะชอบนั่งนิ่งๆแล้วมองนะคะเรียกว่าแทบจะทิ้งกล้องทิ้ง
มือถือเลยหรือว่าถ้าสถานที่นั้นมันสวยมากจริงๆผมก็
จะถ่ายภาพนิดนิดหน่อยหน่อยแต่กับแฟนทุกสถานที่ที่เธอ
ไปต้องมีภาพถ่ายตัวเธออยู่ในสถานที่นั้นซึ่งก็นั่น
แหละครับผมต้องเป็นฝ่ายถ่ายภาพให้เธอตลอดบอกเธอหลาย
ครั้งนะว่าผมไม่ถนัดแต่เธอก็บอกว่าถ่ายๆไปก่อนแล้ว
ก็บีฟผมว่าต้องดูมุมนี้ให้เธอด้วยนะต้องดูทรงผม
ให้ด้วยนะถ่ายเธอให้ขายาวๆผอมห้ามแขนใหญ่ คือ คือพอ
อ่านพี่ยังขำเลยอะผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริงๆบางทีพี่
ก็เป็นนะเฮ้ยรูปนี้อ้วนอ้วนอ้วนเอาออกเอาออกซึ่งจริง
แล้วอยู่กล้องใครคนนั้นรอดอะคือมันอาจจะเป็นลักษณะ

ผมไม่ใช่ช่างภาพอาชีพเจอแบบนี้ก็กดดันและเดี๋ยวนี้
ผมแทบไม่ได้ดูวิวของธรรมชาติข้างทางเลยมือถือกล้องต้อง
มองหามุมถ่ายรูปให้เธอตลอดเวลาและต่อให้พยายามมากแค่
ไหนมันก็ไม่เคยได้ดั่งใจเธอทุกทริปที่เราไปด้วยกันต้อง
มีการทะเลาะมีเรื่องให้หงุดหงิดเรื่องการถ่ายภาพเธอบ่น
ว่าผมถ่ายรูปไม่สวยอุตส่าห์เสียเงินหาที่พักดีๆแต่หา
รูปดีๆให้เธอโพสต์ลงไม่ได้เลยผมเคยบอกเธอว่าถ้าผมถ่าย
เพื่อนผมก็เป็นเพื่อนเธอด้วยก็เลยมาแซวผมเรื่องนี้เอาจริงผมอายนะครับ
ที่แฟนไม่เข้าใจผมและเอาผมไปด่าให้คนอื่นฟัง
ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันก็สะสมมาเรื่อย
จนผมทนไม่ไหว ว่าทำไมต้องเอาผมไปด่าในโซเชียลด้วยล่ะ
เธอก็เถียงว่าก็นั่นมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอ
เธอจะระบายหรือทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอนะ
พอเธอพูดแบบนี้มันเลยทำให้ผมกลับมาทบทวนตัวเองว่า
ผมไม่ดีพอสำหรับเธอหรือเปล่า
ผมควรจะถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ดีไหม
หรือว่าผมควรจะปรับตัวเพื่อเธอต่อไปดี
ผมเหนื่อยครับพี่อ้อยครับเลยอยากขอความคิดเห็นว่า

เผื่อว่าแนวคิดของพี่จะช่วยประกอบการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ของผม
มันไม่เกี่ยวกับไม่ดีพอนะมันเป็นคนละเรื่องนะคะ
แต่แน่นอนในทุกคู่ก็อาจจะมีความไม่พอดีในบางอย่าง
ประเภทที่บอกว่าเวลารักกันเจอคนที่ใช่
เหมือนจิ๊กซอที่ต่อกันติดก็ไม่เสมอไป
ไม่พอดีหรอกมันไม่ได้แปลว่าผมไม่ดีพอหรือเปล่าสำหรับเธอ

สิ่งที่น้องพูดมาหรือกำลังบ่นกำลัง
รู้สึกว่านี่คือความเจ็บปวดของน้องมันบวกความดราม่าอยู่ในนั้น
และน้องกันเชื่อพี่นะคะคนเราเป็นแฟนกันเราไม่ได้ตกหลุมรักกันตลอดเวลา
เรารักกันในข้อดีบางทีก็ต้องหยวนในข้อเสียบางข้อ
รักกันในวันที่น่ารักหรือแม้แต่ในวันที่ไม่ค่อยน่ารัก
เรายังรักกันอยู่หรือเปล่าตรงนั้นสำคัญ
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนที่รักกันมันมีมุมนี้เสมอ
บางวันก็รำคาญกันบางวันก็แบบเฮ้ยทำไมเธอต้องพูดแบบนี้
หรือแบบทำไมเธอถ่ายรูปฉันไม่ดีเลยแต่ในที่สุดแล้ว
ความรักมันจะทำให้เรามองข้ามเรื่องเล็กพี่ยังมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะ
ถ้าน้องมองว่ามันเป็นแค่การถ่ายภาพแต่ตอนนี้สิ่งที่พี่ห่วงคือ
น้องกำลังจะมองเรื่องเล็กเหล่านี้ให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้น
เช่น โอ๊ยถ้าไม่ดีพอผมเลิกดีกว่าหรือแม้แต่การพยายามเอาชนะกัน
การไม่ให้เกียรติกันการว่าการประจานกันผ่านโซเชียล
เห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องถ่ายรูปนะ
มันกำลังตีฟูไปสู่เรื่องอื่นเราต้องตั้งสติก่อน

ก่อนจะสะบัดมือกัน หรืออะไรก็ตามที
พี่อยากให้ลองใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ที่สุดของทั้งสองฝ่ายก่อน
หรือถ้าเอาจริงนะจะบอกว่าอ๋อเลิกกันเพราะอะไร
อ๋อเพราะถ่ายรูปไม่สวย ถ่ายรูปไม่ถูกใจเธอครับ
เห็นป่ะ ฟังดูแล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้เองหรือ
คือมันดูใจร้อนไปหน่อยนะคะ

ขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือยังรักกัน
การคิดต่างกันการชอบต่างกัน

แต่จะผิดถ้าเราเริ่มเหยียดคนที่คิดต่าง
หรือการพยายามทำให้คนที่คิดต่าง

ให้มีความสุขในรูปแบบเดียวกับเรา

อ้อยเชื่อว่าความเหมือนคือโบนัส

แต่พี่ก็คิดว่าพี่คงไม่ต้องไปเปลี่ยนกางเกงบอล
ไปเตะบอลด้วยมันไม่จำเป็นไง
แค่หาสิ่งที่มีความสุขด้วยกันได้

และก็ต้องมีบางวันที่เราเล่าสู่กันฟัง

และเขาก็ไม่อินในแบบของเรา

เธอสนุกกับอะไรอะเออสนุกมากแค่ไหนนะ

ที่เราก็ไม่เห็นมีทุกข์อะไรนี่นา
สุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกัน
ไม่ต้องเหมือนกันซะทุกอย่างจนโลกเอียง
เธอชอบแบบนั้นฉันชอบแบบนี้

ถ้าเขาเอาเราไปด่าในโซเชียล

คำถามใดก็ตามที่ตั้งขึ้นด้วยคำว่าทำไม
มักจะกำลังตำหนิอีกฝ่าย

ในที่สุดแล้วถามใหม่
ถ้าเขาก็ชอบโพสต์อะไรลงโซเชียลแบบนี้

ความสัมพันธ์ของเรามากจนเกินไป

ถ่ายรูปให้ไม่เห็นดีเลย

แฟนเราใจร้ายจังเลย

ฉันว่าเธออยู่ในท่าไหนก็สวย

สวยทุกท่าและโดยเฉพาะเวลาที่เธอมองกล้องเรารู้สึก
เสมอว่าเธอกำลังมองเราตลอดเวลาปิดปิ้วอะไรประมาณเนี้ยคือ
พี่อ้อยถึงได้บอกไงคะถ้าอะไรก็ตามมองว่าเล็กมันก็
เล็กนะ น้องอย่าไปคิดอะไรมากคนเราปลายทางไม่สำคัญ
เท่าคนร่วมทาง ภาพที่โพสต์ออกมาจะสวยแค่ไหนก็ตามที
มันไม่สำคัญเท่าเรายังมีโอกาสได้ไปด้วยกัน ไม่รู้สิ
คะวัยพี่มั้งเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความเปลี่ยนไป
บ่อยมาก พี่จะมีความสุขเสมอที่เรายังได้เที่ยวกับคนที่
เรารัก บางทีนะไปด้วยกันสองคนไม่รู้จะถ่ายกันยังไงถ่ายออกมาก็
หน้าใหญ่ก็ไม่เอาลงแต่ที่สุดแล้วในความทรงจำของเราคือ
เราได้มาเห็นสถานที่นี้ด้วยกัน บางทีมันแค่นี้จริงๆคือ
ถ้าบังเอิญว่าแฟนน้องกันฟังอยู่พี่อ้อยก็อยากจะพูดถึงอีกมุมหนึ่ง
ด้วยนะเข้าใจค่ะว่าน้องอยากจะมีภาพความทรงจำดีๆเก็บ
เอาไว้อยากเห็นภาพตัวเองสวยในวันที่ฉันยังสวยได้เต็มที่
แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะแต่ละคนมีความชอบแตกต่างกันไม่จำเป็น
ต้องทำให้เขาชอบเหมือนเราและที่สำคัญคือไม่มีอะไรดีไป
กว่าในวันนี้เรายังได้จับมือเที่ยวด้วยกัน ดีกว่าที่เราได้
เห็นตามข่าวอะนะคะบางคนแฟนอยากไปที่นี่จังเลยแต่มีอันให้
เราไม่สามารถเดินหน้าไปด้วยกันได้จะได้หมดอายุรักหรือหมด
อายุไขก็ตามต้องพกรูปแฟนถือไปข้างๆตัวและบอกว่าเธอเรา
พาเธอมาเที่ยวด้วยกันแล้วนะเห็นไหมว่าตรงนี้สวยมาก พูด
กับภาพถ่ายอะพี่ว่ามันเศร้าไป วันนี้ถ้าเรายังได้มีโอกาสได้
ไปด้วยกันจงเห็นคุณค่าของการที่เรายังใช้เวลาด้วยกัน
เถอะ ตรงนั้นมันมีค่ากว่าเยอะเลยนะคะ คราวนี้ถ้าบังเอิญว่า
เราเองไม่ได้ชอบการถ่ายภาพอยู่แทบจะตลอดเวลา เราต้องตก
ลงกันค่ะคนรักกันอย่าหยุดการสื่อสารกันคุยกันเลยว่าเธอ
ตรงนี้มันสวยมากเลยอะเดี๋ยวเราถ่ายภาพให้นะตอนเนี้ยข
เวลาเราดื่มดำตรงนี้แป๊บนึงนะที่รัก นะขอเวลาเราก่อนสัก
ชั่วโมงหนึ่งฉันอยากเก็บภาพตรงนี้ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
จะถ่ายภาพให้เธอนะก็ไม่รบกวนความเจ็บปวดหรือความ
ทุกข์ทรมานของกันและกันไปนะพี่อ้อยว่าแค่สื่อสารกันเช่น
ขอดูรูปธรรมชาติหรือขอถ่ายรูปธรรมชาติตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
แป๊บนึงฉันจะถ่ายรูปให้เธอเองแล้วคราวนี้เวลาเราจะ
เขาเขาจะได้เห็นตัวเองในภาพที่มันอยู่ในกล้องด้วย แล้ว
น้องเป็นคนเอื้อมมือไปกด ดูซิจะตัดปัญหาแก้ปัญหาได้
ทำไมช่วยบอกเขาด้วยว่าแฟนไม่ได้มีไว้ถ่ายภาพอย่างเดียวถ้าเธอ
อยากมีแบบนั้นเดี๋ยวฉันจ้างช่างภาพมาด้วยเธอจะได้ภาพ
ที่สวยมากแต่ความส่วนตัวของเราจะหายไปนะเลือกเอาแต่
ถ้าเราถ่ายด้วยกันอะเธอเลือกเลยว่าเธอจะถูกใจแบบไหน
เธอจะได้โพสต์ด้วยว่าแขนใหญ่ไปไหมหน้าสวยหรือยัง
อย่างนี้โอเคไหมแล้วกดภาพ
ถ้าเรายังรักกันนะคะกันพี่อ้อยเชื่อว่า
ทุกปัญหาเดี๋ยวมันจะมีทางแก้
หรือทุกปัญหาเดี๋ยวมันจะมีทางให้เราค่อยแค่ยอมรับไปเรื่อย
เพียงแต่ตอนนี้พี่อ้อยถึงได้บอกไงคะว่า
อยู่ในโหมดของความโกรธน้อยใจ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
เราดีไม่พอหรือไงอันนี้คือคำน้อยใจเลยอะค่ะ
ดีพอสิคะเราถึงรักกันได้มานานขนาดนี้
แต่มันจะพอดีไหมก็ค่อยปรับจูนกัน
แค่ยังพยายามจะต่อกันให้ติดก็ดีมากแล้วนะคะ

เธอลองมาส่องให้ดูเลยว่าเธอต้องการเฟรมแบบไหน
เดี๋ยวฉันจะสวมเข้าไปยืนแทนเธอ
แล้วเธอก็ไปเป็นนางแบบตรงในมุมของเธอได้เลย อย่างน้อยจะได้ลดการกระแทกนะคะ
คนเราพี่อ้อยยกตัวอย่างเสมอเดินจับมือกันไปข้างหน้า
เรายังใช้มือคนละข้างจูงกันเลยนับประสาอะไรที่เราจะต้องชอบอย่างเดียวกันเสมอไป
อยากกินอะไรก็ตามที่เหมือนกัน มันอยู่ที่วิธีคิดนะคะ
ชอบกินคนละอย่างก็ไม่แย่งกันดี ชอบเที่ยวคนละแนวก็ดี
กล้องฉันมีภาพธรรมชาติกล้องเธอมีแต่ภาพเธอ
พอเอามาโพสต์รวมกันเฮ้ยมันเก็บภาพได้ตั้งหลายมุม
ทั้งหมดอยู่ที่วิธีคิดเพื่อจะพาให้ชีวิตรอดและรอดไปในทุกความสัมพันธ์นะคะ
จริงจะว่าไปมันเป็นเรื่องน่ารักก็น่ารักนะเป็นเรื่องที่น้องเครียดก็เครียดได้
เพียงแต่วันนี้เรามีเรื่องยากรอบตัวเต็มไปหมดแล้วค่ะ
ถ้าเรายังรักกันพยายามมองให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องที่เล็กลงเรื่อย
พยายามให้เรื่องที่มันเล็กอยู่แล้วกลายเป็นไม่มีปัญหาไปซะเลย
เพื่อจะได้จับมือกันรับมือกับเรื่องใหญ่ๆที่จะมาสู่คู่เราวันไหนก็ไม่รู้นะคะ
ถ้ารักกันมากพอพี่อ้อยว่าเราจะเดินต่อได้
ส่งท้ายปลายปีนะคะเดือนนี้อะไรก็ตามทีที่รู้สึกว่ามันยากเย็น
เรื่องอะไรก็ตามทีที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราต้องรับมือกับการแก้ปัญหา
ขอให้ปีหน้าเจอเรื่องที่ปัญหายากๆกลายเป็นปัญหาง่าย
เห็นไหมคะว่าพี่อ้อยไม่ได้บอกว่าไม่มีปัญหา
เพราะโลกนี้ไม่มีวันไหนไม่มีปัญหา
ขอแค่ให้เป็นปัญหาที่เรารับมือได้เท่านั้นเอง
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ